ผิด

ทหารไทยปกป้องผืนปฐพีไทย

รั้วของพี่เคยเป็นรั้วของชาติไหม

อ้าวงงงงงงง
รั้วของชาติหมายถึงทหารพี่
เราควรจะเชิดชูทหารไทย
ใช่ ใช่ ไง ถูก ไหมพูดถึงนะเอา

นี่คนบ้าอะไรเกิดติดลบ

เดินป่านี่เดินป่าไปขาซ้ายฉันเหยียบเข้าไปแล้ว

นะ กับระเบิดไม่ใช่กับข้าว ฮะ

ชักขาออกเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามโอ้ย
ตกใจตื่นลืมตาฉันฝันไปจ้ะ
พี่เบิร์ดดีกว่า ดูหน่วยก้านสมัยก่อนดิจริงเหรอ
ยิงปืนใหญ่ใช่ไหมหุ่นเรา ใช่ไง

แสดงว่าอยู่ชายแดนนี่คุ้นกับปืน

โอ้ ปืนสั้น
แหม ทำไมมานิดเดียวอะ อ๋ ก็ปืนสั้น

สามร้อยคน ด้านซ้ายสี่คน ด้านขวาห้าคน เฮ้ย

จะเล่าให้ฟัง ยังไงนะเบิร์ด

ในเขตไทยติดกับพม่า
ฉันใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเกือบหนึ่งปี

พี่ช่วยผมด้วยครับพี่

มึงนี่ไม่เคยมาดีทีมาให้ช่วยตลอด
ช่วยผมด้วยครับ มีอะไรให้ช่วยเรื่องอะไร เออ ข้าสุกมึก ข้าศึกบุก
ศึกบุกผมมันมาที่ พี่ น้ำลาย น้ำลายกระเด็นมากเลยอะ โอ้ยน้ำลาย ข้าศึกบุกพี่

อยู่นี่เลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย ไหนอะ ไหน

ไอ้นี่นักแสดงไม่ง้อซาวรายการ

ห้องน้ำอยู่ไหนพี่ ห้องน้ำ ฮะ
ห้องน้ำน้าน้า นี่ นะ ชี้เขาดู เออ ทำไม เร็ว นี่ โอ้ยมืออยู่นี่

ไหนอ่ะตรงโน่นโอ้โฮโอเคพี่ขอบคุณมากพี่ไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่นะไก่ดาวิกานะเดี๋ยวจะบอกให้เจ๊เนี่ยติดรูปหน้าร้านว่าห้ามเข้า
ใช่ มีแต่เรื่องปวดหัว
อะไรกัน อ้าวเฮ้ยออกมาเปลี่ยนชุดเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยคน
แปลงร่าง ไม่ใช่ เออ

หนูรีบด้วยหนูจะรีบไปข้าง นอก ให้ให้พี่โทร นี่รีบแล้วเหรอลูก
มีเบอร์ช่วยน้องกันหน่อยต้นตันต้นตัน มีเบอร์ บอล

อี

มึงอย่าเข้ามานะ

โอ๊ยไม่ต้องเข้ามาหากู

โอ้โห ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ

เผ็ดด้วยเนี่ยมีพริกมาก

ครับ นะ มึง ทุ่มขนาดเนี้ยไม่ได้อยู่ต่อกันเหลือเกินแล้ว

โอ๊ยไปไปไปไปไปกู

เดี๋ยว

จะต้องหาอะไรมาล้างแล้วพี่ขนาดนี้
อะไรนะ นี่ไงสบู่นี่ไง

ผมเอานี่เลยวางไว้
น้องครับเดี๋ยวหาน้ำช้ามันจะไม่ทันเอานี่ไปเลยนี่

ถูกด้วยของ พี่ดีกว่าของพี่ดีกว่าไม่ต้อง
ไหน ถูกที่สุด นั่นน่ะสิเดตตอนสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด เต้นเต้นเต้น ความฮามาพร้อมกับกินแบบนี้เรามาติดตามกันพรุ่งนี้ดีกว่า
กับป่วนท้าดวน

ไปไปไปไปเออเมื่อไหร่ จะถึงละ ช่าง งดงาม

เออฉันเป็นพนักงานในร้านเจ๊นะ ก็

คนเราเมื่อปะหน้ากัน
ก็ต้องกราบการกันเพื่อเป็นการทักทายเจ้าค่ะ

ข้ากำลังกรองมาลัยดอกไม้

เจ๊นี่ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนนะ

ท่านเป็นผู้ชายเหตุใดจึงมาถูกตัวข้า

ผมจะได้เรียกรถพยาบาลถูกว่าอาการเจ๊เป็นยังไง
ไม่ต้องเรียกดอกเราไม่เป็นกระไร
เป็นหนักนะเจ๊ถึงขนาดพร่ำคนเดียวแล้วเนี่ย
ข้าก็เป็นเพียงแม่หญิงงามคนหนึ่ง
ข้าก็กองมาลัยไม่มีอะไรหรอก
เป็นเหตุกระไรหรือ ไม่กำไร
อ้าว ทำไมแม่กำไรพูดอย่างนี้ล่ะ

จะไปหาข้าบนเรือนรับรองด้วย

เดี๋ยวนี้ข้าติดยศเป็นทหารหลวง

ข้าจะบั่นคอเองบัดเดี๋ยวนี้
เออ เออ

เดี๋ยว บ้าไอ้กาลี

ทำไมพูดแบบคนย้อนยุคอะเจ๊ อ้าว
ก็อนุรักษ์นิยมอนุรักษ์ไทยไง

ลาพูดจาก็พูดจาให้มันย้อนยุค
เวลาคิดจะไปเที่ยวก็เออเที่ยวให้มันย้อนยุค

ฉันขอแนะนำสำเนียงเจ๊การพูดของเจ๊

เที่ยวโบราณสถานไหมที่เก่าๆย้อนยุค

แล้วเราจะไปเที่ยวกันที่ใดหรือเจ้าคะ

ลพบุรี สุโขทัย บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็มี
ใช่ จังหวัด แพร่ ไงเจ๊จังหวัดแพร่ มีตั้งหลาย ที่ ไม่เอาอะกลัว
ทำไม อุ้ยจังหวัดนี้แค่พูดชื่อก็กลัวแล้ว
ทำไม แพ้ แพร่
คนละอย่างกันเจ๊ เอ้า อืม ไม่เอาว่ะ

ถ้าจะให้เจ๊ไปเที่ยวอะได้นะ
แต่ว่าหาที่มันถูกๆนะเว้ยเดี๋ยวจะมาตัดเงินเดือนพวกเรา
เฮ้ย แล้วสถานที่โบราณสถาน

นั่นน่ะสิเราจะไปที่ไหนที่ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างอัตราค่าเข้าชมโบราณสถาน
สำหรับบุคคลทั่วไปสามสถานที่นี้
ที่ไหนราคาถูกที่สุด
โบราณสถานวัดชัยวัฒนาราม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สาม.
โบราณสถานประสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
นี่ทั้งสวยทั้งตัวเล็กน่ารัก

ขนาดแต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดยังโดนเลยค่ะ

พูดเหมือนบ้านมึงไม่มีกระจก